นักเล่าเส้นน็อตวรริศจะพาขึ้นเหนือไปแอวเจียงไฮ้
เพื่อไปค้นหาที่มาและเรื่องราวของข้าวซอยน้ำซู่
เมนูเส้นพื้นเมือง สิบสอง ปันนาต่อด้วยบะหมี่ผัดยูนาน
เมนูเส้นผัดสูตรเก่าแก่จากร้านหญิงปิงยูนาน
และเมนูแพ็คเชอรี่พาสต้ามีรูยัดไส้ชีสในซอสมะเขือเทศ
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันเสาร์ที่ หก สิงหาคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า